วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมประมวลปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นคลิปการทำงานของเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ
โดยวันที่หนึ่งกรกฎาคมเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกัน
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานในสภาพที่มันมืดสนิทเลยค่ะ
คือภายในถ้ำเนี่ยเรารายงานกันไปหลายครั้งแล้วนะว่าสภาพภายในถ้ำเนี่ยคือแดดส่องไม่ถึงเลย
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความมืดที่มีแค่ไฟฉายในมือ
ก็ที่อยู่ที่หัวที่ใส่กับหมวกนี่แหละที่จะสามารถมองเห็นได้นะคะให้คุณผู้ชมไปดูกัน
นี่แหละค่ะคลิปนี้ความยาวเกือบสี่นาทีนะคะซึ่งก็เป็นการโพสต์ปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมานี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม
มีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่าทีมมนุษย์กบของหน่วยซิลหกชุดเข้าไปถึงห้องโถงสาม
ที่ใช้เป็นฐานทำงานเตรียมเชือกนำทางดำมุดช่องทางที่มีน้ำท่วมมิดถึงเพดานถ้ำ
เพื่อวางเชือกนำทางไปถึงบริเวณสามแยก ในการดำน้ำวันนี้มีนักดำน้ำจากประเทศอังกฤษและสวีเดนเข้าร่วมวางเชือกนำทางด้วย
ในขณะที่การระดมขวดอากาศมาเพิ่มเติมหน่วยซีลก็บอกค่ะว่ามีขวดอากาศมาเพิ่มเติม สามร้อยห้าสิบเอ็ด ขวด รวมกับขวดเดิมที่มีอยู่ก็เป็นจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า ขวด
เจ้าหน้าที่ทั้งส่วนมนุษย์กบ แล้วก็ทีมงานของสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย เขาก็เร่งทำงานกันอย่างเต็มที่
ว่าใช้เวลาประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมง ขวดทุกขวดจะเต็ม และจะทยอยนำเข้าสู่โถง สาม
พลเรือเอกนฤทธิประทุมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งสนับสนุนหน่วยซิลอย่างเต็มที่
ถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็จะจัดหาให้ทันที เพื่อจะช่วยทีมหมูป่าออกมาให้ได้
โดยเฉพาะวันนี้เข้าใกล้หาดพัทยามากขึ้น ก็มีการจัดกำลังหน่วยซิลทีม สี่ อีก ยี่สิบ นาย
ไปเสริมกำลังที่ถ้ำหลวง รวมทั้งหมดตอนนี้มีหน่วยซิลร่วมปฏิบัติการ แปดสิบสี่ นายด้วยกัน
พลเรือตรีอภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยซิลก็ได้คุมปฏิบัติการเองเลยนะคะ
มีนักดำน้ำของตำรวจอังกฤษแล้วก็สวีเดนเสริมกำลังสนับสนุนภารกิจด้วย
ช่วงเช้าเนี่ยคุณผู้ชมสภาพอากาศเปิดค่ะ การปฏิบัติภารกิจก็เดินหน้าได้อย่างต่อเนื่อง
ทั้งการสูบน้ำออกจากถ้ำจะสูบจากบนดินจะสูบจากปากถ้ำหรือว่าเจาะน้ำบาดานเจาะน้ำใต้ดิน
ก็ทำได้ดีจนระดับน้ำเนี่ยลดลง ในถ้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปแล้ว ยี่สิบห้า เครื่อง เพิ่มเครื่องสูบพญานาค สอง เครื่อง
ระดับน้ำก็ลดลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ การพร่องน้ำรอบถ้ำถือว่าเป็นที่ได้ผลน่าพอใจ
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมชลประทาน กรมทรัพยากรธรณี ร่วมกับชาวบ้านผาหมี
ขณะเดียวกันชุดปฏิบัติการทางอากาศ
เฮลิคอปเตอร์กองทัพบกได้ลำเลียงเครื่องจักรหนัก
และอุปกรณ์ขุดเจาะโพรงถ้ำเหนือฝั่งผาหมี
ซึ่งเมื่อลำเลียงและติดตั้งเสร็จก็จะดำเนินการขุดเจาะในทันที
รวมถึงชุดของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางเจาะโพรงไปอีกจุดหนึ่งด้วย
ครับ คือตอนนี้ต้องฟังการแถลงข่าวจากท่าน
ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายเป็นหลักในแต่ละวันนะฮะ
ท่านก็จะแถลงสรุปผลการทำงานทั้งช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ
โดยวันนี้นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ราชการจังหวัดเชียงราย
แถลงความคืบหน้าภารกิจค้นหาทั้งสิบสามคนในถ้ำหลวงในช่วงเช้า
สรุปว่าการค้นหาเข้าสู่วันที่สิบนะครับแผนแรก
หน่วยซิลไปถึงสามแยกซึ่งไปทางซ้าย
พบจุดวิกฤตเป็นหลุมต้องดำน้ำขึ้นไปและต้องลงไปทางแคบ
ระยะทางสิบห้าเมตรถ้านักประดาน้ำต่างชาติรูปร่างใหญ่
ดำน้ำพร้อมกับอุปกรณ์จะไม่สามารถผ่านได้
วันนี้หน่วยซิลจะต้องเปิดช่องดังกล่าวให้ได้ ทั้งนี้หากกำลังพลมาพอ
ก็จะแบ่งกำลังไปทางฝั่งขวาทางฝั่งผาหมีด้วยนะครับ
สำหรับหน่วยซิลและทีมสนับสนุนตอนนี้กว่า หกสิบ นาย
ลำเลียงขวดอากาศเข้าไปภายในถ้ำด้วยโดยจะไม่ถอนกำลังออกมา
ส่วนแผนที่สองที่ทำคู่ขนานกันไปก็คือการสำรวจโพรงกับปล่องต่าง
ตามแนวเขาเหนือถ้ำหลวง
จาก สามสิบถึงสี่สิบ จุดขณะนี้
เจ้าหน้าที่โฟกัสเหลือหกจุดนะครับ
ที่คาดว่าจะสามารถลงไปได้หนึ่งจุด

กระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่า
หน่วยซิลไปถึงหาดพัทยาได้แล้ว

และยังต้องสูบน้ำออกจากถ้ำต่อไป
แม้ว่าตรงสามแยก
น้ำจะยังลดไม่มากแต่ส่วนอื่นเนี่ยลดไปได้มากแล้ว

เข้าไปทางไหนก็ออกมาทางนั้น
แผนรองก็คือเข้าไปช่องทางใดก็ได้
ที่สามารถเอาออกมาได้
วันนี้เจ้าหน้าที่แทบจะไม่ได้ถอนตัวกลับมาเลยนะครับ
วันนี้ณโถงสามโถงสามคือเป็นเนินที่เราอยู่ได้
โถงสามจะประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรจากปากถ้ำ
สถาปนาเป็นจุดประชาการภายในถ้ำเรียบร้อยแล้ว

นะครับหน่วยซิลปฏิบัติงานถ้าไม่มีความจำเป็น

ศัพท์ระบบสื่อสารระบบไฟฟ้า
ทุกอย่างถึงหมดนะครับ
ไปถึงตรงสามแยก
แล้ววันนี้เราจะบุกต่อจากสามแยก

แล้วถ้ากำลังคนเหลือเหลือพอแล้วทางซ้ายถ้าเราลาดตะเวนได้ในระดับพื้นที่ระดับหนึ่งแล้ว
แล้วเรามีกำลังพลเหลือพอเราจะให้ซิลเลี้ยวขวามาสำรวจประเมินทางขวาด้วย
จุดวิกฤตของการดำน้ำที่สำคัญที่สุดก็คือจุดสามแยกที่จะเข้ามาทางเลี้ยวซ้าย
จะเป็นหลุมที่มีลักษณะ ขึ้นแล้วลงอย่างแคบ แล้วเลี้ยวนิดนึง แล้วรูเล็กมากขนาด
ถ้าเอาคนดำน้ำของต่างประเทศที่ติด ท่ออุปกรณ์จะไม่สามารถเข้าไปได้เลย
มีช่องเดียวเท่านั้นที่จะเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราทำเราจะทำสองหน้าที่
คือเปิดช่องนั้นให้เข้าไปได้แล้วต้องรักษาช่องนั้นให้เปิดอยู่ตลอดเวลาด้วย
เพื่อจะให้ทุกคนเข้าไปปฏิบัติงานได้วันนี้หน้าที่หลักคือตรงนี้
ยืนยันเลยว่าถ้าเปิดได้ผมจะเดินมาบอกกับพวกเราทันที
โดยที่ไม่ต้องแถลงข่าวนะครับอันนี้ยืนยันว่าเพราะฉะนั้น
ข่าวที่ออกไปว่าถึงหาดถึงอะไรแล้วไม่จริงส่วนเอ่อ
หน้าที่การสูบน้ำแล้วก็สูบไปเรื่อยนะครับเพราะว่ายิ่งน้ำลด
จะถึงปฏิบัติงานง่ายขึ้นอย่างตอนนี้แม้น้ำจะน้ำตรงโถง
ตรง สามแยกรถไปไม่มากแต่ตรงอื่นส่วนใหญ่แล้ว
เป็นที่ประสบความสำเร็จส่วนแผนรองนะครับก็อย่างที่บอกว่า
เรามีแผนรองก็คือเข้าทางช่องทางใดก็ได้ที่เราสามารถ
เปิดเข้าไปได้ ช่องทางที่มีแจ้งมาเนี่ย
ที่เมื่อวานบอกผมบอกประมาณหกมั้งฮะแต่วันนี้จริงจริงมี
เมื่อวานยืนยันว่ามีสองวันนี้ยืนยันว่ามีเพิ่มเติมเป็น
หก หลุมที่เจาะได้ลึกที่สุดตอนนี้คือสองร้อยเมตร
เรากำลังจะไปต่อถ้ามันสามารถทะลุได้กับถ้ำนี้ ถือว่าเป็นบุญมากของพวกเรานะครับ ตรงนี้ขอขอกราบยิน
หลุมที่ไปได้ลึกที่สุดตอนนี้คือสองร้อยเมตรถัดลงมาหลุมที่สองประมาณสักหกสิบเมตร
ท่านผู้ว่าก็ยังบอกถึงอีกแผนหนึ่งนะครับเป็นแผนสุดท้ายคือการเจาะผนังถ้ำนะครับ
โดยบอกว่าจะเป็นแผนสุดท้ายเนื่องจากต้องรอผลการสำรวจธรณีฟิสิกส์ขุดเจาะผนังฝั่งตะวันตกใกล้หาดพัทยา
เพื่อส่งสัญญาณว่ามีการเจาะอยู่ถ้าพบช่องหรือว่าโพรง ก็จะ ส่งแสงสว่างลงไปนะครับตามร่องนั้นนะครับ
แต่ก็ต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์อย่างรอบคอบด้วยเนื่องจากกระบวนการทำงานค่อนข้างลำบากแล้วก็มีความเสี่ยงสำหรับแผนนี้
ไปดูความพร้อมทางการแพทย์กันหน่อยนะคะว่าถ้าหากพบตัวทั้ง สิบสาม คนแล้วเนี่ยทั้ง สิบสาม คนจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
นายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เตรียมความพร้อมทางการแพทย์เพื่อให้การรักษา สิบสาม ชีวิตจากถ้ำหลวงเรียบร้อยทุกด้าน มีทั้งคณะแพทย์แล้วก็สถานที่รักษาพยาบาล
โดยทันทีที่ สิบสาม ชีวิตมาถึงโรงพยาบาล ทั้งหมดจะถูกส่งตัวเข้าหอเตรียมผู้ป่วยที่คัดแยกปลอดเชื้อ
มีการเจาะเลือดตรวจรักษา เตรียมยารักษาที่จำเป็น จากนั้นจะคัดแยกส่งตามหอผู้ป่วยต่างๆ
พร้อมอุปกรณ์ทำการรักษา เตรียมการให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดต่อจากกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นที่ปรึกษา
ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรม ด้านศัลยกรรม ด้านวิสัญญี ด้านกุมารแพทย์
โรคทางเดินหายใจ รวมถึงโรคติดเชื้อ ก็พร้อมที่จะมีขั้นตอนในการเยียวยาญาติผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบด้วย
วันนี้มีการประชุมวางแผนเตรียมพร้อมในการรักษาทั้ง สิบสาม ชีวิต เพื่อให้เกิดการรักษาแบบสมบูรณ์เต็มรูปแบบ
โดยบรรยากาศที่โรงพยาบาลเชียงรายตอนนี้ที่ตึกฉุกเฉินก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
นอกจากนี้ภายในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาคอยจำกัดผู้ไม่เกี่ยวข้อง
ญาติผู้ป่วยให้ออกไปรอด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่
ทีมข่าวยังพบด้วยว่าญาติของเด็กที่สูญหายบางส่วนเนี่ยมาเฝ้ารอที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ครับ
อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเจอแล้วก็นำตัวทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำหลวงได้
ทั้งหมดจะถูกลำเลียงผ่านทางเฮลิคอปเตอร์ มาลงที่ฝูงบิน สี่หนึ่งหก กองทัพอากาศ
ซึ่งทีมข่าวก็ลงพื้นที่สำรวจแล้วเหมือนกัน
พบว่าทางทหารเขาก็ซักซ้อมวางจุดจอดของเฮลิคอปเตอร์
รวมถึงในช่วงกลางคืน ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็วางจุดติดตั้งไฟส่องสว่างเอาไว้ หก จุด
เพื่อการทำงานที่สะดวกของเจ้าหน้าที่
ซึ่งจุดจอดนี้อยู่ห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
เพราะฉะนั้นจากถ้ำหลวงมาที่จุดจอดฝูงบิน สี่หนึ่งหก กองทัพอากาศเนี่ย
โดยเฮลิคอปเตอร์ใช้เวลา สิบห้า นาที
และจากตรงจุดจอดนี้ใช้เวลาแค่สองนาที
ก็จะถึงที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ได้ทันทีค่ะ ครับ